ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วพาไปทานของทอดอร่อยกันหน่อยนะ

ผมบ่นอยากกินมาหลายครั้งแล้วที่นำเสนอข่าว
หลายจังหวัดแล้วยังไม่ถึงเลยข้าวเม่าทอด
คราวนี้ไปดูข้าวเม่าทอดที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะครับ
เขาบอกว่าแม่ค้าขายข้าวเม่าทอดที่นั่น

เพราะว่าเผยสูตรในการทั้งทอดในการทั้งทำ
เพื่อให้ได้ข้าวเม่าที่แสนอร่อยกรอบ

หน้าตาน่ารับประทานนี้เป็นฝีมือของ
คุณพี่ประจิมนิ่มอนันต์นะครับ
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทรหมู่หนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ที่กำลังขมักเขม่นทอดข้าวเม่าอย่างสุดฝีมือ
พร้อมกับบอกว่ายึดอาชีพขายข้าวเม่าทอด
กล้วยทอดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะครับ
ก็แน่นอนเพราะฉะนั้นจะต้องอร่อยแน่นอน
เพราะว่าสูตรนี้ ยี่สิบ ปีปรับปรุงมาเรื่อย

แตกต่างจากร้านทั่วไปตรงไหนรู้ไหมครับ

กล้วยไข่ที่สุกหรือห่ามกำลังดี
แล้วนำไปห่อด้วยมะพร้าวขูดที่ผสมกับข้าวเม่า
น้ำตาลปี๊บและเกลือคุณคิดดูคงหอมนะ
กล้วยสุกนี่สังเกตว่าจะอร่อยกว่า

นี่มันมีความหวานนะครับ
แล้วก็นำไปชุบแป้งทอดก็จะได้ข้าวเม่าสีเหลืองนวลนะฮะ
รสชาติหวานมันเค็มอร่อย
ซึ่งความอร่อยถูกปากลูกค้าแบบนี้
ทำให้ข้าวเม่าทอดกล้วยทอด
แล้วก็มันทอดของคุณพี่ประจิมนั้นขายดิบขายดีนะครับ
แล้วก็มีลูกค้าพากันมาอุดหนุนเป็นประจำทุกวัน
จนทำให้ต้องใช้กล้วยไข่วัตถุดิบในการทำไส้ของข้าวเม่าทอด

ก็ไม่ต่างจากกล้วยทอดที่ต้องใช้กล้วยน้ำว้า
มากถึงวันละเกือบสิบหวี
หวีทั้งกล้วยไข่และกล้วยน้ำหวา
ใช่ครับสำหรับราคาข้าวเม่าทอดนะฮะ
จะขายในราคาเพียงสามลูกยี่สิบบาท

ส่วนกล้วยทอดและมันทอดขายในราคา แปดถึงสิบ ชิ้น ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ก็ยังขายถูกอยู่เนาะนะครับ
แล้วชิ้นเขาใหญ่ด้วยเนี่ยผมอยากกินนะ

บอกกันแล้วบอกว่าที่แถว ซอยอารีเนี่ย
หลโยธินตรงนี้เองสะพานควายมีขาย